ส่วนช่วงท้ายครับก็พูดถึงเรื่องราวของคุณวิชัยกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะถึงกำหนดพิธีพระราชทานเพลิงศพกันแล้วนะครับ
ล่าสุดสโมสรเลสเตอร์ก็จัดเดินทางมาในครั้งนี้ด้วยครับ
เบนดารอเจอร์ครับกุญสือคนใหม่ของทางเลสเตอร์ก็เตรียมนำลูกทีม
เดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมพิธี พระราชทานเพลิงศพ
นายวิชัยศรีรัตนประภาประธานสโมสรผู้ล่วงลับจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก
หลังจากที่มีการเก็บศพเป็นเวลาหนึ่งร้อยวันนะครับ
ตั้งแต่พิธีสวดพระอภิษฐรรมเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลังจากซ้อมเสร็จเมื่อวานนี้ครับรอเจอร์พร้อมด้วยทีมงานแล้วก็สตาฟ
ถึงนักเตะนั้นไม่มีโปรแกรมลงแข่งขันให้กับทีมชาติ
ก็เดินทางมาอย่างกรุงเทพเพื่อมาร่วมพิธีในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก่อนจะเดินทางกลับเลสเตอร์ในช่วงเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม